คือเราเนี่ยตลอดข่าวเนี่ยเรานำเสนอเรื่องราวของสัตว์แปลกกันไปหลายแบบแล้ว
วันก่อนมันตุ๊กแก่สองหางใช่ไหมหางสองแฉก จำได้
เรื่องหางสองแฉกบ้างเรื่องต้นไม้แปลกบ้าง
เรื่องของสัตว์ที่มีหลายหัวแต่ตัวเดียวบ้าง ครับ
รวมไปถึงเรื่องของสัตว์ที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือว่าเรียกว่าสัตว์เผือกนั่นเอง
วันนี้มีมาฝากอีกแล้วส่วนเจ้าตัวนี้คือตัวอะไรไปดูค่ะ
พาไปที่นี่ก่อนนะจ๊ะค่อยนะจ๊ะใจเย็นทุกคนดิฉันรู้ว่าทุกคนตื่นเต้น
ไปกันที่บ้านเลขที่สี่สิบสามหมู่เจ็ดนะคะอยู่ที่บ้านลำไซกงนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือชาวบ้านเขาตื่นตาตื่นใจ
เขาไม่ได้มาซื้อของกันนะแต่เขามาดูเจ้าตัวนี้
เล็กนี่เล็กนี่นี่คือมองเหมือนเหมือนหนูแฮมสเตอร์ เหมือนหนูอะตัว ขาวๆเล็กๆ
ขาวใช่ไหมคะมันคือตัวอะไรรู้ไหมคุณ

มันคืออึงอ่างแต่นี่น้องคืออึ่งเผือก
แล้วพบเจอได้ยากมากนะคะคุณดูดิพอมันเป็นสีเผือกมันดูน่ารักขึ้นมา

คุณชนะชอบขาวไงอวบอย่างนี้นะ
นางอรไทยจงพึ่งกลางอายุห้าสิบปีนะคะคุณแม่ของผู้ที่พบเจออึ่งเผือกเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบเจ็ดค่ะ
ลูกชายออกไปหาจับอึ่งจับเขียดจับเห็ดอะนะตามท้องทุ่งนาโอ้ยดูดิคุณ
น่ารักเนอะคือเขาก็ไปจับเพื่อมาประกอบอาหารตามปกติตามวิถีชีวิตอะนะคะ
แล้วในระหว่างที่กำลังจับอึ่งอยู่ในทุ่งนาสายตาของน้องเขาก็เหลือไปเห็น
เฮ้ยตัวอะไรสีขาวอวบนอนอยู่แบบนี้ลูกชายของเขาก็เลยรีบจับมัน
แล้วก็เอามาดูซิว่าตัวอะไรปรากฏว่าพบว่าเป็นเจ้าตัวนี้คุณหน้าตาแบบเนี้ย
เป็นอึ่งอึ่งเผือกค่ะลักษณะก็คือมันจะมีผิวสีขาวเผือกทั้งตัว
คุณลองดูนี่มันไหว้แบบนี้ขาวเผือกทั้งตัวจริงเหมือนไก่ต้มอะ
พูดง่ายเห็นภาพนะเหมือนไก่ต้มเลยซึ่งมันจะแตกต่างจากอึ่ง
ตัวอื่นทั่วไปคือดิฉันเป็นคนไม่ชอบพวกแบบกบเขียดอึ่ง
เพราะว่าลายมันขนลุกแต่พอดูอึ่งเผือกแบบนี้ เฮ้ยมันน่ารักดีนะ
เขาก็เลยกลับมาแล้วจับมันกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
หลังจากที่เลี้ยงเขาก็สังเกตว่าอะไรรู้ไหมคะ

อึ่งตัวเนี้ยมันกำลังตั้งท้องด้วย
ใช่แล้วหลังจากที่ไม่นานนักลูกชายของเขาเนี่ยนำอึ่งมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยโอ้โหมาขอดูกันหมดเลย
แล้วเขาก็ว่ากันว่าอย่างนี้อึ่งตัวนี้จะมาให้โชคแน่นอน
สิ้นคำที่เพื่อนบ้านบอกได้ไม่กี่วันมีคนติดต่อมาขอซื้อเจ้าอึ่งเผือกทันที
เธอก็เลยลองเปิดราคาซื้อขายในอินเทอร์เน็ตดูนะว่าเอ๊ะอึ่งเผือกนี่เขามีการซื้อขายกันไหมราคายังไง
ราคาคือราคาขายนะคะคุณ เอาจริงนะเขายังไม่ได้ขายแต่เขาไปหาข้อมูลว่าปกติเขาขายกันเท่าไหร่
ราคาขายเนี่ยเขาขายกันตัวละห้าหมื่นบาทขึ้นไป ห้าหมื่นบาท ตัวละห้าหมื่น
ขึ้นไปจริงๆโอ้โหแพงกว่าสุนัขอีกนะ จริงๆนะแล้วตัวเธอกับครอบครัวเนี่ยเขายืนยันว่าเขายังไม่ขายตอนนี้นะคะ
เพราะว่าเขาอยากจะเห็นหน้าตาของลูกอึ่งที่มันจะเกิดออกมา คืออยากรู้เหมือนกันว่าอึ่งเผือกเนี้ย
พอมันคลอดลูกอะ มันจะเป็นสีเผือก มันก็เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม เออมันจะเป็นสีขาวเผือกเหมือนแม่มันไหม
เป็นเหมือนเอาง่ายคือยีนด้อย ไม่ได้หมายความว่าลูกที่ออกมาจะเป็นสีเผือกทุกตัวถูกไหม
แต่อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะและเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาตัดสินใจอีกครั้งหลังจากที่เจ้าอึ่งเนี่ยคลอดออกมาว่าเขาจะขายไหมนะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสัตว์ผิวเผือกที่พบเจอตามธรรมชาติด้วยนะคะแล้วหาได้ยากนะคุณผู้ชม
แล้วการที่มีคนเชื่อตามความเชื่อว่าเจ้าสัตว์ที่เป็นผิวเผือกแบบนี้จะมาให้โชคให้ลาบอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่างวดนี้คุณพี่เขาจะเป็นยังไงนะคะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะเอาจริงนะคือคุณได้บุญเพราะคุณได้ช่วยชีวิตสัตว์ตัวหนึ่ง

เอออะยังไงก็รอดูแล้วกันใครที่ชอบสัตว์แปลกนะคะแต่ถ้าใคร